คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะคะ
มีมาให้เห็นอยู่บ่อยหลายพื้นที่
เหตุการณ์นี้สำนักของเขาอยู่ที่ชนบุรีนะคะ
คือพ่อปู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำพิธีรดน้ำมนต์
แล้วก็สามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ไล่มนต์ดำคุณสัย
ช่วยเหลือชาวบ้านปลดปล่อยวิญญาณ
เดี๋ยวให้ไปดูภาพนี้นะคะที่กำลังทำพิธีรดน้ำมนต์กันอยู่เนี่ยค่ะ
มีผู้ชายคนนึงอยู่ดีก็มีท่าทางแบบแปลกมาก
บอกว่าองค์หนุมานลงประทับร่างอย่างนี้
แล้วก็ถึงขั้นแบบปีนต้นไม้เลยนะคุณผู้ชมลองดูนะคะ

มาสุลังโกเทวานาคาโสตเต อัตลาโกเท ลงมาสองลำเลย
คุณผู้ชมคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณจริงๆแต่นี่คือสิ่งที่
เกิดขึ้นภายในสำนักแห่งนี้ผู้ชายคนนี้อยู่ดีดีก็แสดงท่าทางแบบเนี้ยหลังจากรถน้ำมนต์นะคะแล้วก็ปีนขึ้นต้นไม้ไปเลยนะคะนี่ค่ะก็ปีนขึ้นต้นมะม่วงขึ้นสูงเหมือนกันนะใช่สูงพอปีนขึ้นไปได้สักแป๊บนึงสักสี่เมตรได้ค่ะก็ลงมานะคะเดี๋ยวดูตอนลงหน่อยไหมลองดูภาพตอนขึ้นไปแล้วอยากรู้เขาลงท
ไหนอะ ดูตอนลงหน่อยค่ะ เอาลอง ลงมาลงมาลงมาเร็วเร็วเร็วเร็ว

ตอนลงมันก็จะช้าๆนิดนึงนะคะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์บอก เห็นตอนขึ้นไปแล้วเป็นห่วงตอนลง ค่ะ
แต่ตอนลงก็แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนลงอาจจะไม่ถนัดเท่ากับตอนขึ้น ตอนลงก็จะช้าหน่อย ไม่ค่อยคล่องแคล่ว
แต่พอลงมาแล้วนะคะพ่อปู่ฤษีก็เทน้ำเป็นทางให้หนุมานเดินนะคะ
ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตสีหน้าของผู้ชายคนนี้ที่เขาเชื่อกันว่า หนุมานประทับร่างเนี่ยนะ
อ่า สีหน้าคือเหนื่อยเหนื่อยหอบอยู่เหมือนกันทีมข่าวของเราบอกนะว่า ดูเหมือนเหนื่อย คือคลิปคลิปนี้นะคะ ค่ะ
เป็นคลิปที่พ่อปู่ฤาษีทำพิธีอาบน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็จะมีทั้งหญิงทั้งชาย ทำพิธีนี้เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย
แต่ตอนทำพิธีก็มีลูกศิษย์ ทำท่าแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะบอกว่าหนุมานลงแล้วก็ มีอีกนี่นี่นี่มีอีกคือไม่ใช่แค่คนเมื่อสักครู่นี้คนเดียวนี่ก็หนุมานลงเหมือนกัน

เป็นผู้หญิงเขาบอกเป็นโหฮานุมานแบบคลุกโครนเลยอะเพราะว่าดินเห็นไหมคะ

อาทิสังฆวาตังสุขายะเดิน เวดาสุขาย
คุณผู้ชมคะส่วนผู้ชายคนนี้พยายามจะปีนต้นมะม่วง

ตกใจนึกว่าคลิปมันตัดไปก่อนไม่ใช่
ขึ้นไม่ได้ก็เลยร่วงตกลงมา
คือพ่อปู่ฤษีเรียกกลับให้เข้าไปในสารา
ไม่แน่ใจว่าปีนไม่ได้เพราะอะไรหรือเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็มีลักษณะท่าทางเป็นแบบนี้แทน

มีลูกศิษย์หลายคนที่ก็จะมีลักษณะท่าทางที่แปลกนะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็คลุกโครนไป

พ่อปู่ฤษีทำพิธีขับไล่คุณสายมนต์ดำลงอัคระให้กับลูกศิษย์

คือการศักยันต์นะพ่อปู่ฤษีเอามีดกรีดที่หลังเลยนะ

คือมีหลายคลิปที่ทำให้เกิดคำถามว่าโอ้โห เรื่องแบบนี้คือต้องเตือนกันดีไหม
เพราะว่าหลายอย่างมันก็น่าเป็นห่วงเช่นเอามีดกรีดแบบนี้

นะคะ

รักษา พาสุขเอ้ย โอ้ เจ เจสีราม เจสีราม
เราก็เลยให้ดูหลายคลิปต่อเนื่องไปเลยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือลูกศิษย์ของพ่อปู่ฤษีนะคะ

วันนี้เราเลยส่งคุณนฤทธ

ไปคุยกับแกหน่อยนะก็ไปนะคะ
ที่สำนักของพ่อปู่ฤษีที่อำเภอที่

รักษาโรคต่างพ่อปู่บอกก็ไม่ทำ

เฉพาะวันอาทิตย์พ่อปู่ฤษีบอก

บางคนที่โดนคุณสัยโดนของหรือว่า
จะมาแก้กรรมเนี่ยพอพ่อปู่ทำพิธีให้
ก็ดีขึ้นนะแต่ขอปฏิเสธเรื่อง
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนวิภาควิจาร

ษาได้ทุกโรคบัตรทองต้องหลบไป
ต้องเจอปู่ฤษีเทพนรสิงศ์ก็
ไม่จริงไม่ได้รักษาได้ทุกโรคแล้วก็

ปัจจุบันด้วย ลูกศิษย์ลูกหาที่เดิน

ในตัวของพ่อปู่ฤษีส่วนใหญ่
ก็มาอาบน้ำมนต์หรือว่าให้พ่อปู่ลงคาถา
บางคนก็ให้ทำพิธีแก้ของแก้เคล็ดให้ลงคา
อาคมอะไรแบบนี้ เหมือนเมื่อสักครู่นี้

ดูหน่อยค่ะ

มึงดื้อกับกูเหรอ
เนี่ยปู่ก็แตกฮานุมาน

ลาดพื้น ลาดนำทางมานำ

มาถึงตรงนี้ปั๊บปูกระสา

ไปนู่นอีกคนมันไปทางนู้นอีกคน
ยอดนี้ขึ้นขึ้นสองตัวเลยอะขึ้นสองตัวเลย

อาจจะไปห้าหกคน

ไวแบบลูกศิษย์ที่มีองค์ฮานุมานะ

มาขนาดนี้ไหนลองปีนหน่อย

จังหวะคุณนาริปีหน่อยสิ
ยังไงบ้าง แล้วเขาปีนยังไงปีนอย่างนี้เลยเหรอ อ่านั่นแหละมันรู้กับกระโดดขึ้นไปเหย่งเหย่งเหย่งเหย่งเนี่ยกระโดดขึ้นไปเนี่ย กระโดดเกาะกระโดดขึ้นไปเนี่ย

เนี่ยขึ้นไปได้ ก็นาริสไม่

โอ้โห บอกว่าจะเสกนาริสให้เป็นลิง

แต่พ่อปู่ฤษีก็ยังพาคุณนฤทธิไปดูเครื่องรางของขลังในสำนักด้วยนะคะ
นี่เต็มเลย
ก็มีรูปปั้นฤษีมีรูปปั้นกุมารทอง
แล้วก็เครื่องรางของขลังเยอะไปหมดเลย
สิ่งที่พ่อปู่นำเสนอสุดเลยก็คือ
หินเหล็กไหลเอาเหล็กไหลมาอีกแล้ว

ปู่ฤษีบอกสะสมไว้เยอะเลย
ชิ้นก็มีลูกศิษย์ลูกหาเอามาให้
แล้วก็มีหินสีฟ้าด้วยนะ
น่าจะเป็นหินอุกาบาทที่ตกลงมาจากฟ้า
ใส่หลังคาบ้านของปู่ฤษีเอง
ที่ผ่านมาเคยมีชาวต่างชาติมาขอซื้อตั้งสี่ร้อยล้านบาทแน่
แต่พ่อปู่ไม่ขายหรอกเก็บเอาไว้ดีกว่า

เป็นหลักไหลเหล็กไหลหินเปียก เห็นไหม ก็

กาบาทที่มันตกลงมา

กำราบกุมารทองให้ชาวบ้านด้วยนะ

แต่พ่อปู่บอกว่ามีชาวต่างชาติมาขอซื้อในราคานี้

ก็ไม่รู้จะพิสูจน์กันยังไงเหมือนกันว่ามันคือ

คุณผู้ชมอันนี้คือมันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนไง

แล้วเอากุมารทองมาให้เพราะว่ากุมารทองซุกซนมาก

พ่อปู่บอกว่ายึดมาเลยทำพิธี
แล้วยึดกุมารทองเหล่านั้นเอาไว้หลายสิบตัว

อบรมสั่งสอนและปรับทัศนคติค่ะ
ปู่ฤษีใช้วิธีปรับทัศนคติกำราบกุมารทองไม่ให้ออกมาเล่นซุกซน
แกล้งคนที่นำไปบูชาอีก

ที่เขาบอกว่าเขาเลี้ยงกุมารไอ้ไข่อะแล้วมันออกมาพังตู้กับข้าวพังตู้เย็นอะ

นี่นะคะก็เป็นความเชื่อความศรัทธาอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
เพราะว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพ่อปู่ฤษีเทพนรสิงศ์คนนี้เนี่ย

เขาก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เชื่อที่ศรัทธาก็ไม่น้อยนะคะ
ทีนี้ค่ะประเด็นเรื่องของอาบน้ำมนต์รักษาทุกโรค
พ่อปู่ฤษีบอกว่าผมไม่ใช่หมอที่จะรักษาคนป่วยได้ทุกโรค
อยากทำความเข้าใจประเด็นนี้ใหม่
อาบน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์แต่ละคน
เป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอาบเพื่อเสริมกำลังใจให้กับลูกศิษย์
ใครที่อาบแล้วโอ้โหมีอาการของขึ้น
มันก็ขึ้นอยู่กับลูกศิษย์แต่ละคน
เพราะลูกศิษย์บางคนเขามีองค์อยู่ของก็ขึ้นตามที่เห็นคลิป
ที่บอกเป็นฮานุมานบ้างแหละปีนต้นไม้บ้างแหละ

ก่อนนี้มีพญานาคเหมือนกันนะคะ ใช่คือ
พ่อปู่ฤษีบอกว่าผมจะไปห้ามได้ยังไงผมก็ห้ามไม่ได้

เปลี่ยนวิญญาณเปลี่ยนอะไรให้

ปู่ลองเสกน้ำมนต์ให้เขากินดูเขาเบาบาง
เขาก็ไม่ต้องไปหาหมอก็มีหลายเรื่อง

ปู่จะรักษาทุกโรค

ปู่ช่วยเหลือคนทั้งโลกเนี่ย

แก้กรรมดูถอดวิญญาณพ่อปู่ใช้วิญญาณคนตาย
มาล้างกรรมคนเป็น
ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้

อืม นี่ค่ะพานาริสไปดูเลย
นี่คือโอ่งน้ำมนต์สำหรับการทำพิธีอาบน้ำมนต์ขับไล่
สิ่งชั่วร้ายให้กับลูกศิษย์นะคะ เป็นโอ่งสีขาว คุณ ผู้ชมสังเกตข้างโอ่งไหม ค่ะ
มีเป็นรอยสลักอะไรสักอย่างใช่เหมือนกับลงอัคระเป็นยันเหรอคะ?
ติดป้ายด้วยว่าน้ำมนต์ฆ่าเชื้อแล้วปลอดโควิดสิบเก้า เนี่ยก็ลง อักขระเอาไว้แบบเนี้ยอ๋อ
ค่ะ ถามว่า ภายในโอ่งน้ำมนต์มีอะไรบ้าง มีน้ำมะพร้าว เออมีอะไร
มะกรูดส้มป่อย ดอกบัว ทั้งหมดนี้เกิดจากที่พ่อปู่นิมิตได้
ว่าจะต้องมีส่วนผสมเหล่านี้เพื่อชำระล้างความสกปรก
เพื่อล้างสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากร่างกายของลูกศิษย์ค่ะ ค่าครูที่ใช้ในการทำพิธี
เขาเรียกว่าเป็นพิธีตัดกรรมขับไล่คุณสัยและอาบน้ำมนต์
พ่อปู่บอกว่าไม่แพงเลย ถ้าเกิดตัดกรรมเนี่ยนะ อ่า
ห้าร้อย อาบน้ำมนต์ก็สองร้อย โอ้โห อืม
ลอยบัวเปิดทางชีวิตใหม่สี่ร้อยสิบสองบาท โอ้มีสิบสองบาทด้วย
หน้าทองสี่ร้อยห้าสิบบาทผูกเทียนคู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้โห
ลงรอยสักสามร้อยห้าสิบบาทโอ้โห ถ้าทำหลายอย่างก็หลายบาทอยู่
อันแพงเหมือนกันนะ สำหรับคนหาเช้ากินค่ำคือแพงเลยนะ ไม่ได้ถูก
แต่พ่อปู่บอกว่าก็ถ้าเกิดคุณเชื่อคุณศรัทธาคุณก็ลองดูไหมล่ะราคาแบบนี้
มันทำให้คุณแบบโอ้โหปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายอะไรได้ แต่ อืม
ถ้าถ้าเกิดว่าคนป่วยแต่อยากรักษาเราไม่มีเงินทำยังไง เออเออ
บอกฟรีถ้าป่วยแล้วไม่มีตังค์จริงนะไม่คิดเงินสักบาทเลย
เพราะอยากจะตั้งใจช่วยเหลือปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ครบห้าสิบล้านชีวิต
เอ๊ะเดี๋ยวนะปลดปล่อยดวงวิญญาณในที่นี้คือ โอ้โห ห้าสิบล้านชีวิต
พ่อปู่ก็บอกว่าเดี๋ยวสาธิตให้ดูกันแล้วกันเดี๋ยวอาบน้ำมนต์ให้กับนฤทธิ์เลยก็แล้วกัน
ฮะนาริสบอกเอาจริงเหรอ นาริสมีองค์อะไรอยู่ป่ะเนี่ย
บอกผมต้องทำทุกอย่างเลยทั้งปีนต้นไม้ทั้งอาบน้ำมนต์เดี๋ยวจะเสกผมเป็นลิงอีก
เอ็นดูเหมือนกันนะ เอาเอามา นาลีบอกอ้าวเอาไงก็เอากันมา น้ำมนต์

เพี้ยน กิน กินเข้าไปก็พอกินปุ๊บเข้าไปปุ๊บปู่ก็ลาด ใช่ลาดปุ๊บปู่ก็จะ เอาใส่หัว
น้ำมนต์ลาดปุ๊บก็จะวางอย่างนี้ครับ
ตีศูนย์กูก็จะวาง ตีศูนย์นี่

แตกไปดังกุตาติรุตาดายานมหาอัตนังวลัง
กุตเตเออิติเทวสักยันนามาเทวลานานาตกุตปินะคนนี้เป็นโรคอะไร แต่ก็ต้องเฉพาะอีกคาถา ก็เฉพาะคาถาใครคาถามัน

ไม่ใช่ว่ารวดเดียวจบได้เลย ไม่ใช่อันนี้ปูเรียก

คือพ่อปู่บอกว่าจริงเขาจะทำพิธีทุกวันอาทิตย์

เดี๋ยวลองสาธิตให้นาริสดูก็แล้วกันนี่

ไว้บริจาคให้กับศพไร้ญาติหรือคนที่ไม่มีเงินซื้อโลงให้กับญาติที่เสียชีวิต
คือพ่อปู่บอกว่าตั้งใจว่าวันเกิดของตัวเองเนี่ยนะคะ
เดือนพฤษภาคมปีนี้จะอายุหกสิบ
สั่งซื้อโลงแจกจ่ายให้ศพรายญาติหกสิบแปดโลงเพื่อทำบุญ
พ่อปู่ฤษียืนยันว่าไม่เคยแสวงหาประโยชน์กับคนที่มารักษา
เปิดสำนักแค่วันอาทิตย์จริง
อีกหกวันทำธุรกิจ
เป็นในหน้าค้าที่ดินทำธุรกิจขนส่ง
แล้วเงินที่ได้มาจากการทำธุรกิจเนี่ยนะเอาไปช่วยเหลือคนหมดเลยนะ
แล้วก็ต้องจ่ายค่าเช่าที่ดินที่ทำสำนัก
เดือนหนึ่งเป็นแสนพ่อปู่บอกแบบนี้นะคะ
ส่วนกรณีที่มีผู้หญิงคนนึงจากจังหวัดนครสวรรค์
ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมแล้วไปรักษาที่สำนักเนี่ยค่ะ
คือพ่อปู่บอกว่าถ้ามองภายนอก
อาจจะดูว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งเต้านม
แต่จริงแล้วเขาโดนทำคุณสัย

พ่อปู่เลยทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
อาบน้ำมนต์ให้อาการของลูกศิษย์คนนี้ดีขึ้น
แล้วไม่คิดเงินนะไม่เก็บตังค์สักบาทเลย
พ่อปู่บอก แล้วก็เล่าให้ฟังเพิ่มค่ะ
บอกว่าเคยไปทำพิธีให้ถึงบ้าน
ตอนที่จุดทูบควันทูบเนี่ยนะลอยขึ้น
เหมือนกับวิญญาณหลายดวงลอยอยู่ในบ้าน
พ่อปู่บอกก็เนี่ยนี่ไงสิ่งชั่วร้ายที่กำจัดออกไปให้
ก็วงเล็บอีกทีว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

แล้วตามนะคะที่พ่อปู่บอกว่าเคยรักษาคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม
เราตามเลยนะคะตามแล้วก็เจอผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ

บอกว่าเธอเป็นมะเร็งเต้านมด้านซ้ายจริง
แล้วก็มารักษากับปู่ฤษี

อันนี้บอกก่อนว่าอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัว
และความเชื่อส่วนตัวของผู้หญิงคนนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอโดนคุณสัยมนต์ดำของหมอกะเหลี่ยง
เพราะต้องการสมบัติก็คือที่ดินที่เธอมีอยู่

ลองฟังเธอคุยกับผู้สื่อข่าวของเราหน่อยค่ะ

มันเป็นน้ำเหลืองตอนไปหาปู่อะนะ

คือเราไปหาหมอมาแล้วหมอเขาบอกว่ายังไงฮะ
ไปตอนแรกตอนนั้นมันเป็นก้อนเนื้อแต่ก้อนมันใหญ่
หมอเขาบอกว่า เก้าสิบห้า
เขาบอกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มะเร็ง
อืม อ่า แต่แล้วก็เราไม่เชื่อเรื่องนี้มันนั่นแบบไปรักษาเขาบอกว่าเจาะไปผ่าไม่ได้ เจาะผ่าก็ตาย ครับ
เพราะว่ามันมันโดนของค่ะ

อาการเป็นยังไงที่ว่ามีเน่าเหม็นอะไรอย่างนี้

ตอนนั้นปู่เขาว่าอะไรเขาเสกหนังควายใส่ให้เน่าไหน แต่ก็ปู่ก็ถอนแล้วมันเหม็นเน่า อ่า แต่ตอนเนี้ยมันดีขึ้นแล้วก็แผลเริ่มแห้งไม่มีกลิ่นแล้ว ไม่ได้เรียกปู่ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย อ่า อืม ก็มีแต่ค่าค่าน้ำมันรถตัวเอง อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ความเชื่อ

ตัวของผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใช่ค่ะก็อดเป็นห่วงไม่ได้ควรจะพบ

ก็ส่วนหนึ่งแหละแต่มุมหนึ่งก็ต้องไปพบแพทย์
ตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยคุณผู้ชมคะคลิปนี้ดูคลิปนี้ เนรนแอร์จอมขมังเวท

ใช่กอดกันไปร่วมพิธีไหว้ครู

คุณวีรยุทธ์ปรานีทีมข่าวของเราไปที่สำนักของเนรนแอร์
ไปถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามคลิปเมื่อสักครู่

ผมนับถือพ่อปู่ฤษีเทพนรสิงห

ร่วมงานไหว้ครูเมื่อสองปีก่อนที่ชนบุรีตามคลิปเมื่อสักครู่
สาเหตุที่นับถือพ่อปู่ฤษี
เพราะเป็นฤษีที่บวชมาก่อนมีอายุมากกว่า
ตนเองก็อาศัยบารมีของพ่อปู่ฤษี
ก็เลยไปร่วมงานไหว้ครู
ตนเองกับพ่อปู่ฤษีมีวิชาอาคม

พ่อปู่ฤษีเน้นไปที่เรื่องของการรักษาโรค
ขับไล่พูดผีปีศาจสื่อสารกับเทพ

หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเทพบันเทิง

ช่วงทำพิธีต้องประโคมดนตรีสร้างความบันเทิง
เนรนแอร์บอกว่าส่วนเนรนแอร์เองเนี่ย
เป็นศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของวิชาอาคม
ศักยันต์ร่ายมนต์ปลุกเสกแก้คุณไสยมนต์ดำ แล้วแต่ เขาก็ดีนะฮะเขาก็ดีเวลาผมไปงานเขาเขาก็ให้เกียรติผมดี รู้จักคนมากหน้าแต่
ชอบอย่างเดียวเวลามันชอบมีสั่นของขึ้นของอะไรผมก็ไม่มองนะเออด้วยความเชื่อ นะฮะ ด้วยความเชื่อจริงๆของเนี่ยเพราะคนเป็นเวหาที่พึ่งทางด้านจิตใจด้วยความเชื่อเรียกว่าเทพบันเทิง
เวลามีงานไหว้ครูหรือมีอะไรจะมีกองลำกันฮึ่ม
เทพเรียกว่าเทพสารพัดนะฮะ
มาที่นั่นฮะลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะ
เขาเป็นเนี่ยสายเทพเขาสายเทพ
อย่างผมนี่สายวิชาอาคมศึกษามาจริง
เรียนมาจริงศักดิ์เสกเลขยันมาจริงอะไรจริงทุกอย่าง
ช่วยปลดปล่อยจิตวิญญาณอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้
ผมก็ไม่เห็นด้วยอันนี้อันนี้ไม่รู้นะฮะ
แต่ว่ามีสายเทพสายองค์เข้ามาเยอะ
อาจจะเป็นไปได้นะเพราะเขาเรียนมานะฮะ

พ่อปู่ฤษีเทพนรสิงห์เนี่ยเป็นฤษีธรรมดา
ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากไม่ได้โอ้อวดอุตริอภินิหารอะไร
ไม่เหมือนกับนายพุทธเทพสุริยะจักรวาลที่เราเคยนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้
แต่กรณีที่เกิดขึ้นที่สำนักของพ่อปู่

แล้วไม่ยอมไปหาหมอไม่ยอมไปรักษา
แต่ไปหาพ่อปู่ไปหารือสีอันนี้น่าเป็นห่วงนะคะ